ไปดูข่าวนี้กันหน่อยฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งที่
จังหวัดชนบุรีนะครับนะฮะก็มีญาติกำลังจะนำศพของผู้เสียชีวิต
ขึ้นไปชาปนกิจนะฮะแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ย
สับปะเลอสองคนกำลังเตรียมเมนเผาศพจู่ๆเมน
ตู้มโอ้โหร่างของสับปะเลอสองคนกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
เมนก็ล้าวไปถึงปล่องด้านบนเลยฮะดูดิไฟคลอกเนี่ย
เนื้อตัวเนี่ยเป็นแผลเต็มไปหมดเลยนะฮะ
หลังจากนั้นก็ต้องช่วยกันแจ้งกู้ภัยมานะฮะ
ประถมพยาบาลนายรัฐช่างประดิษฐ์อายุเจ็ดสิบสี่ปีนะฮะ
เป็นสับปะเลอของวัดบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับสภาพร่างกายถูก
ไฟไหม้ผิวหนังเนี่ยร่อนเลยทั่วร่างกายนะฮะ
มีบาดแผลจากแรงกระแทกมีเลือดไหลอาบหน้า
แล้วก็มีนายวัญชัยอายุหกสิบสามปีเป็นน้องชายของเขาก็เป็นสับปะเลอทั้งคู่แหละ
ก็บาดเจ็บทั้งสองคน ไปสอบถามนางสาวมาลินีสายญาตินะฮะ
เขาบอกว่า คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นสับปะเลอสองคนเนี่ย
สองพี่น้องกำลังเตรียมเตาเผาศพอยู่แต่ เตาเนี่ยมันขัดข้องนะฮะ
มันมันไม่ทำงานทั้งสองคนนี้ก็เข้าไปตรวจสอบ
สักพักหนึ่งเสียงดังสนั่นตู้มออกมาแล้วก็เห็นร่างสองคนกระเด็นออกมาเลย
ถูกไฟไหม้ตามร่างกายนะชาวบ้านก็ช่วยกันครับนะฮะ
ช่วยกันรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แต่ชาวบ้านก็ตกใจเหมือนกัน
ต้องวิ่งหนีเหมือนกันนะฮะเอาไปฟังเสียงเขาเล่าหน่อยนะ
ของอยู่ทำครัวอยู่ตรงบันไดดีก็เอ๊ะ
น้องน้องคนที่โดนเขียนเหมือนกันทำไมควันจะไม่ขึ้นที
เขาก็เดินเข้าไปด้วยกันทีนี้ก็ไม่ได้สน
ก็วิ่งกันกระจุยกระจาย
เรื่องต้นนะฮะก็มีการเคลื่อนย้ายศพของผู้เสียชีวิต

มันจะมีศพของผู้เสียชีวิตที่กำลังจะเผานะ
ไปตั้งรออยู่ด้านหน้าอยู่แล้วนะฮะ
ก็เลยต้องมีการย้ายออกไปไปเผาที่วัดอื่นนะฮะ
แล้วก็สั่งไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปใกล้
เพราะว่ามันมีรอยร้าวอยู่ที่ปล่องของเมน

สาเหตุเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งต่อไปเนี่ย
ก็ต้องเอาศพที่เตรียมเผาย้ายไปเผาวัดอื่นแทนก่อนนะครับ